มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับ

ในช่วงเวลาเดียวกันแล้วก็เป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้

น้องเอิญอายุสิบเจ็ดปี

ชาวจังหวัดอุทัยธานีมาทำงานอยู่ที่ร้านค้า

ทนไม่ไหวเหมือนกันแฟนก็ชอบทำร้ายร่างกาย
แฟนตามมาง้อง้อไม่สำเร็จ

ใช่แล้วยิงไม่ได้ยิงนัดเดียวนะคะ
ยิงไปสามนัดจนน้องเสียชีวิตอะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูเนี่ย
คนก็รีบเรียกกันมาช่วยตอนที่น้องถูกยิง

คือฝ่ายชายก็ยิงตัวตายเหมือนกัน

คือให้ไปตามเจ้าของร้านที่ฝ่ายหญิง

ชื่อว่าสังเวียนเดี๋ยวเราจะมีเสียงสัมภาษณ์ให้ฟังด้วยนะครับ
เพราะว่าเราตามหาคุณสังเวียนเจอแล้ว

ที่น่าสะเทือนใจคือเราได้ยังได้ยินเสียงน้องเอิญอยู่นะ
ที่บอกว่าหนูจะตายไหมคะพี่

คือเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังนะคะ

เป็นวินาทีหลังนายกัณฑรวัยสิบแปดปี
ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงนางสาวสอนสวรรค์

เวลาเจ็ดโมงที่ตลาดใหม่มีนบุรีนะคะ

มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่บ้าง
ก็มีคราบเลือดอยู่สองจุดค่ะ

แล้วก็พี่ชายเจ้าของร้านที่น้องเอิญทำงานอยู่

น้องเอิญเนี่ยเป็นลูกจ้างร้านเสื้อผ้า
ช่วงเช้าก็มาเปิดร้านตามปกติแล้วค่ะ

ฝ่ายผู้ชายนายกัณฑรเนี่ย

แต่น้องเอ๋ยไม่อยากกลับไปคืนดีด้วย

นัดแรกยิงเข้าไปที่หัวเข่า

ขอชีวิตบอกว่าไว้ชีวิตเถอะ

ฝ่ายชายยิงซ้ำเข้าไปที่หน้าอกน้องเอิญ

มันห่างกันนะคะเพราะว่าปืนเนี่ยมันยิงได้ครั้งละหนึ่งนัด
ต้องมีการหักลำกล้องกว่าจะยิงได้อีกนัด

ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที

ยิงที่เข่าน้องแล้วน้องร้องขอชีวิตแล้ว

ยิงซ้ำไปอีกนัดหนึ่งรวมเป็นสามนัดด้วยกัน

โหดเยี่ยมจริงนะ นี่รักกันจริงหรือเปล่า
จากนั้นก็ตัดสินใจเอาปืนกระบอกเดียวกัน
นี่แหละค่ะยิงตัวเองตายตาม

เสียใจจริงที่เข้าไปช่วยน้องเอิญไว้ไม่ได้

แต่ฝ่ายชายถือปืนจ่ออยู่แบบนั้น

ทะเลาะกันบ้างมาล้างมาฉุดกันบ้าง

เราก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะแรงขนาด

ใช่ไหมเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมา

ผู้ชายก็หายเงียบไปประมาณ สองสาม อึดใจ

แล้วแฟนก็โผล่หน้ามาทางนี้

แล้วก็น้องล้มลงไปแล้วก็ไหว้ขอชีวิต
อย่าทำหนูเลยเขาก็ยิงซ้ำอีกสองนัด
เสร็จแล้วเขาก็เอาปืนกดที่หัวใจเขาหน้าอกเขาอะนะ

เอาหัวไปเทินตรงนี้แฟนเขา
แฟนเขามีสตินะเขาผลักหัวออก
ผู้ชายก็เกรงชักไม่รู้สึกตัวแล้วล่ะ
แล้วก็มีฉี่แตกฉี่ไหลนองเลย
ทีนี้เขายังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าผู้ชายตอนที่ก่อเหตุ
ตั้งแต่มาง้อตั้งแต่ทะเลาะกลับไปเอาปืนมา
ยิงที่เข่ายิงที่อกเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา

ยิงแต่ละนัดแต่ละนัดร้องไห้ทุกนัด
สอบถามพ่อค้าแม่ค้าระแวกนั้นเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะว่า
สองคนนี้คบหากันมาได้ประมาณสักปีกว่า

น้องเอิญตีตัวออกห่างเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายบ่อยเหลือเกินไม่ไหวแล้วไม่อยากจะอยู่ด้วยแล้ว
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเอามีดมาฟันเขาอะค่ะ
ทะเลาะกันแล้วใช้มีดฟันเนี่ย เอามีดฟันน้องเอิญ
ใครจะกล้าอยู่ไหวคะ ใครจะไปอยู่ด้วย
เอิญบอกทนไม่ไหวก็เลยต้องไปอาศัยห้องเพื่อนร่วมงาน

ทีนี้หนักไปอีกเอามีดไปฟันเขา

ตะเลิศไปเลยมโนเอาว่านอกใจใช่ไหม

แต่เขาไปอยู่ห้องเพื่อนผู้หญิง อยู่ห้องเพื่อนผู้หญิงค่ะ
สามหรือสี่เส้นอะไรประมาณนี้ครับ
กูขอให้มึงรักกันนานนะคำนี้ได้ยิน
ภายในครึ่งเดือนที่เขาเลิกกันเขาไปนอนกับ
ผู้หญิงด้วยกันเขาหนีไปนอนอยู่ตรงนี้
ใกล้นี้เองแต่แฟนเขาเข้าใจว่า
ไปนอนกับผู้ชายกิ๊กใหม่เขา

บอกว่าโดนฟันโดนอะไรพี่ได้เห็นแผล เห็นครับ

แต่แผลแรกน่าจะเป็นการโกหกว่าโดนบันเก็ตบาด
เพราะมันเป็นแผลตรงมากเลยรอยเฉือนแท้เลย

ลุงเขาบอกเขาบอกนะลุงหนูไม่ไหวหนูไม่เอาแล้ว

ผู้ชายเคยเห็นเคยคุยแต่คุยเขาเขาจะไม่มองหน้า
ลักษณะที่ว่าคนคนนี้ไม่น่าคบ
ที่ที่มองด้วยตัวเองเมื่อปีที่แล้วเจอครั้งแรก
ไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกันนะครับ

ผู้หญิงมาเล่าน้องคนตายนะ
ไปทำงานบริษัทนู้นก็สามวัน
พรุ่งนี้ก็สามวันสองวันออกไม่ทำงาน
แล้วก็กินน้ำกระท่อมอะไรกระท่อมต้มเป็นประจำ
ใช่นั่นแหละเขามาบอกเขาเล่าให้ฟัง

ที่ท่านได้ชมคลิปที่มีคน บันทึกเหตุการณ์
ตอนที่น้องเอิญถูกยิงเอาไว้ได้นะครับ

จะมีการเรียกคนที่ว่าไปบอกสังเวียนหน่อยไปเรียกสังเวียนหน่อย

นะฮะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามไปเจอนะครับ
ชื่อจริงก็คือนายสังเวียนบุญด้วงนะฮะ
ก็เป็นผู้ที่ทำงานที่น้องเอิญเขาทำงานอยู่ด้วยนะครับ
ที่ท่านได้ยินคลิปในช่วงแรกที่มีการเรียกกันนะครับ
นายสังเวียนเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
น้องเอิญเหมือนกับมีลางบอกเหตุนะ คือได้แยกเงินเอาไว้เป็นสัดส่วน
อยู่ก็แบ่งเงินอย่างนี้ ใช่บอกว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ส่งให้ทางบ้านอะไรแบบนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำนะตอนเกิดเหตุเขาไม่อยู่ที่ร้าน
น้องเอิญเนี่ยมาเปิดร้านตามลำพัง จากนั้นก็มีคนไปตามบอกว่ามีคนยิงกันหน้าร้าน
นายสังเวียนบอกว่าตอนนั้นนะคิดในใจเลยคิดแวบขึ้นมาเลยว่า
สงสัยต้องเป็นน้องเอิญแน่ที่ถูกยิง เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย เห็นทะเลาะกับ อดีตแฟนคนนี้บ่อย
โห
ก็บอกพี่เวียนไปดูที่ใครยิงกันซอยไกรลาดก็บอก
ผมนึกปุ๊บนะผมพอป้าพูดอย่างนั้นผมนึกว่าเอิญแน่นอนผมคิดอย่างนี้นะ
ไม่มีใครพอทะเลาะกันจะมีเรื่องตรงนั้น

เออหายใจยาวๆเดี๋ยวเราก็ลดลมใส่ให้อยู่บอกอย่างนี้
ที่แบ่งเงินนี้พี่คิดว่ามันเป็นลางไหมคะ?
ผมก็ว่าน่าจะจริงเด็กพวกนี้เด็กพวกนี้ไม่ค่อยมั่น
ส่วนมากเขาจะเป็นคนเล่อเริงไงพูด
เวลาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะเป็นคนซื้ออะไรมาก็กินไปโรงเรียนอย่างนี้

ก็บอกเป็นไงบ้างโรงเรียนบอกหงุดหงิดเขาบอก

ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในระแวกนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าร้านที่น้องเอิญทำงานอยู่
เจ้าของร้านเขาก็เซ้งร้านมาเป็นปีที่สี่แล้ว

แต่ว่าตลาดแถวนี้นะมีคนเสียชีวิตทุกปี

ก็เลยคิดว่าที่แห่งนี้มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า

ก็ยังไม่เคยมีใครไปวางเครื่องเส้นไหว้เจ้าที่ตามความเชื่อเลยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองเดินสำรวจดูร้านอื่นในตลาด
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าวางเครื่องเส้นไหว้ทุกร้าน
ยกเว้นร้านของน้องเอิญที่น้องเอิญทำงานเนี่ย
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวคงต้องทำบุญใหญ่แล้ว

คงต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางเหมือนกับที่ร้านอื่นเขาทำกัน
อืม
กันไกลทิ่มไปในลูกตาเลย
คนที่สองกลับไปนครสวรรค์ กลับมารถชนตาย

คนที่สามมาทำงานไม่กี่วัน

คนที่สี่คนล่าสุดเนี่ยน้องเอิญ
แต่แต่ละศพนี้ระยะเวลาห่างกัน

พี่ยังคุยแห่กันเลยว่าเนี่ยไอ้เอิญเดี๋ยวนะเองอะไรต่อไป
คุยกันเลยถามได้เลยนะคุยกันเนี่ยเองอะไรต่อไป
มันก็อุ้ยพี่ล่าลุงเจถ้าพูดอย่างนี้กลัวนะเนี่ยมันก็ว่าอย่างนี้
พูดประจำเลยช่วงนั้นนะนะ
ส่วนตัวเราเชื่อไหมว่ามันเป็นของเรา

สี่ไอ้นี้แล้วไม่เชื่อได้ไงอย่างนี้ต้องทำแล้วล่ะ

เพราะว่ามันร้านอื่นมันไม่เกิดแต่มาเกิดแต่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
มันต้องอาถรรพ์เถอะเชื่อพี่เถอะมีต้องมี
อ่าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังไปเขาก็ขนลุกไปอะนะ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกร้านอื่นเขาไห้เจ้าที่กันหมด
แต่ร้านนี้ไม่ได้ไหว้เซ้งมาสี่ปีตายสี่คน อืม
โดยในที่เกิดเหตุนายกรณพรผู้ก่อเหตุฝ่ายชาย
ก็คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแหละแต่ว่าน้องเอิญ
หามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัสมาก
ล่าสุดก็มีรายงานค่ะว่าน้องเสียชีวิตแล้วเมื่อเช้านี้เอง แปดโมง
นาทีนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วญาติก็ไปรับศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุทัยธานีพรุ่งนี้ค่ะ ตอนเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยสาหัสทั้งคู่
แต่น้องเอิญเสียชีวิตแล้วเมื่อแปดนาฬิกาสิบนาที ส่วนฝ่ายชายก็สาหัส ค่ะ
สาหัสขออภัยคุณผู้ชมยังไม่เสียชีวิต ทีแรกมีข่าวว่าเสียชีวิตแล้ว
ตอนแรกบอกว่าเสียชีวิตทั้งคู่แต่ว่าตอนนี้ตำรวจยืนยันแล้วนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทถาวรสายมณี รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี
ซึ่งเป็นเจ้าของคดียืนยันค่ะกับทีมข่าวว่า ฝ่ายก่อเหตุผู้ชายเนี่ย
ยังไม่เสียชีวิตพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าค่ะ ครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตค่ะ
ครับเราได้ยินข่าวสารแบบนี้บ่อยนะฮะ

ส่วนผู้ที่เป็นฝ่ายชายแล้วก็
มักใช้ความรุนแรงกับฝ่ายหญิงตามไปง้อเขา
แล้วก็ยังคิดอยู่ในใจว่าถ้าง้อไม่สำเร็จ
เราต้องตายไปด้วยกันเนี่ยคิดใหม่เถอะ
เพราะถ้าคุณทำแบบนั้นคุณไม่ถูกจับเข้าคุก

คุณก็ตายตามมันไม่เกิดประโยชน์อะไร